มีจอมปลวกที่หลายคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยมันแปลกแล้วมันก็ให้โชคด้วยค่ะ
ไปกันค่ะยังคงอยู่ที่วัดศรีสะอาดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละ
แต่จะพาคุณโฟกัสมาที่นี่ จอมปลวกแห่งนี้ เฮ้ยอืม
ลักษณะเป็นไงรูปร่างรูปทรงเป็นเจดีสวยงามสมจริงสมมาตรนะ
แล้วก็ตั้งตรงานอยู่ตรงกลางบริเวณลานที่ไหว้พระตรงนี้เลย
เสี่ยงโชคที่เขามาที่เนี่ยเขาก็พากันมาขอโชคลาภด้วย

นะคะก็คือทำเพื่อความสบายอกสบายใจ
เป็นเคล็ดลับวิธีการขอโชคลาภของชาวบ้านเขา
แต่ทีนี้ค่ะพอโบ๊ะเข้าไปแล้ว

ตามนี้คุณผู้ชมดูเอาเลย

อะไรนะ เห็นอะไรนะ เห็นไหม ฟังไม่ทันเหรอ?
คือเหมือนกับว่าอะไรเขาระวังระวังหก

ป้องกันแป้งไม่ได้หกเลอะเทอะ
เออก็คือเป็นวิถีนะ
แล้วแต่ใครจะเห็นแล้วแต่ใครจะต้องดูเอาเอง
แล้วก็เชื่อว่าวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้น่าจะมีหวัง
แล้วถ้ามันไม่เข้าแก๊ปหรืออะไรยังไง
อย่าโทษพวกเรานะอย่าไปโทษจอมปลวกด้วย
อย่าโทษป้าด้วย